ถ้าหนูตายเนี่ยแม่จะทำศพไหม

พ่อเนี่ยมาตามให้หนูไปอยู่ด้วยแล้ว
เสร็จคำพูดนี้ปุ๊บวิ่งออกจากบ้านไปสะพาน

แล้วหายไปต่อหน้าแม่ตอนนี้ยังหาไม่เจอ
ไปดูนาทีที่แม่พยายามจะไปตามหาลูกชาย
ร้องไห้ร้องห่มแบบนี้ก็ไม่คิดว่าลูกจะพูดอย่างนั้น

อันนี้คือนางคำไกรพรมมูลอายุหกสิบสามปี
ร้องไห้อยู่ริม ลำน้ำป่าศักดิ์ณกลางสะพานวัดโพศีสองคอน

เพราะว่าลูกชายเขาเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีชื่อเล่นสไปร์ชื่อจริงคือธีรวัตรบำรุงอ่วม
กระโดดน้ำฆ่าตัวตายแล้วดูสีน้ำสิคุณช่วงนี้มันมีเรื่องของพายุใช่ไหม
ใช่ เออน้ำมันแบบสีแดงเข้มน้ำป่าแล้วมันไหลแรงมาก
นางคำไกรบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นอดีตทหารเกณฑ์ของกองทัพเรือ
แล้วก็ไปประจำการอยู่ภาคใต้ปลดทหารมาก็กลับไปอยู่บ้านรับจ้างทำอะไรทั่วไป
เมื่อวานเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนรู้จักโทรมาแจ้งว่าเห็นลูกชายไปเดินริมถนน
ห่างจากบ้านไปร้อยกิโลอะ โอ้โห ร้อยกิโลอยู่ที่ตำบลนาเฉลียงก็เลยขับรถไปรับกลับมาบ้าน
ตอนเจอกันตอนนั้นน่ะลูกชายเดินอยู่ข้างทางแล้วพอเห็นแม่ลูกชายก้มกราบเท้าและตัดเพราะว่า
ทำไมคนไทยแรงน้ำใจอะ ขอเงินแค่สิบบาทก็ไม่มีใครให้
เธอก็งงว่าเอ้าทำไมลูกถึงพูดอย่างนี้ก็งงแต่ก็ปลอบใจลูกชายไปอย่าคิดมากอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ขับรถกลับบ้านกัน
กลับมาที่บ้านหัวค่ำลูกชายพูดขึ้นมาอีกประโยคนึงถ้าหนูตายอะแม่จะทำศพหนูไหม เนี่ย
พ่อเนี่ยมาตามให้ไปอยู่ด้วยแล้วนะ พูดประโยคนี้ปุ๊บลูกชายวิ่งออกจากบ้าน
แล้วบ้านอยู่ห่างจากสะพานเนี่ยห้าสิบเมตรกระโดดลงแม่น้ำป่าศักดิ์ไปเลยครับ
แล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาแม่ครับแล้วแม่เห็นลูกชายดำผุดดำไหว้ขึ้นมาเหนือน้ำอยู่สามครั้ง
แล้วก็จมน้ำหายไปได้แต่ยืนเรียกลูกทั้งน้ำตาแต่ช่วยลูกไม่ได้อะไปฟังเสียงแม่ครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยก็คิดว่าลูกชายน่าจะมีอาการประสาทหลอนนะฮะก็ ยังไม่ทราบว่าสาเหตุจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่เพราะว่าก็จากที่ฟังเองก็ยังให้การ ค่ะ

ก็ยังหาไม่เจอเพราะว่าน้ำมันไหลแรงมาก

สุดท้ายพอเที่ยงก็ยังคงไม่เจอก็ยังคง

เคยมีคนจมน้ำเสียชีวิตไปแล้วสองศพ
แล้วก็มีคนมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายไปอีกหนึ่งศพ

แล้วทั้งสามสี่ศพเนี่ยคุณผู้ชมรวมแล้วสี่ศพนะฮะ
เป็นคนในหมู่บ้านระแวกใกล้เคียงทั้งหมดเลย
ชาวบ้านบางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า

ในส่วนของคนที่กระโดดลงไปล่าสุดเนี่ยนะฮะ